ส่วนนายกรัฐมนตรีวันนี้เองนะคะได้ลงพื้นที่ค่ะ
ไปตรวจเยี่ยมการเปิดจุดฉีดวัคซีนให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยง
วันนี้เองก็มีประชาชนค่ะเดินทางมารอรับการฉีดวัคซีน
จริงแล้วเขาตั้งเป้าไว้หกร้อยคนตลอดทั้งวันนะคะ
มาดูบรรยากาศช่วงบ่ายกันหน่อยนะคะเป็นอย่างไรบ้าง
ติดตามจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
คุณสิริวัณรักษัตริย์เชิญค่ะ
ค่ะตลอดกว่าแปดชั่วโมงนะคะที่จุดรับฉีดวัคซีน
นอกโรงพยาบาลที่ จุดบริการของเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
เปิดให้บริการกับประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่อยู่แนวหน้านะคะ
ได้เข้ามาฉีดวัคซีนค่ะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะทางผู้ว่าราชการกรุงเทพหานคร
ก็ได้ออกมาเน้นย้ำนะคะถึงกลุ่มประชาชนที่จะสามารถเข้ามาฉีดวัคซีน
ที่จุดบริการนอกโรงพยาบาลได้ค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายนะคะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็
นายอนุทินชาวิริกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
พร้อมด้วยผู้ว่าราชการกรุงเทพหานครก็ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมสถานที่
ที่ใช้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นอกโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งที่
ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะใช้ลานจอดรถชั้นสาม
สกายฮอลเป็นจุดฉีดค่ะเปิดให้ประชาชน
ได้มาฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าผ่านมาตอนนี้ก็
แปดชั่วโมงกว่าแล้วค่ะกลุ่มประชาชนที่มาฉีดก็
จะจะเป็นกลุ่มที่มีสิทธิ์ได้ฉีด

กลุ่มเสี่ยงทางกลุ่มเสี่ยงที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์
คนเก็บขยะของกรทมห้าสิบเขตแล้วก็ครูค่ะ
พบว่ายังมีประชาชนที่ไม่รู้นะคะ

ที่จะฉีดวัคซีนเดินทางมายื่นบัตรประชาชน

ซึ่งส่วนใหญ่ยังเป็นกลุ่มอาชีพแท็กซี่พ่อค้าแม่ค้า
รวมถึงผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวด้วยค่ะ
ทีมข่าวของเรานะคะได้ไปพูดคุยกับนางอนงรัฐ
สายวัฒนาสุขค่ะอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งก็มาพร้อมกับหลานชายวัยสิบขวบนะคะ
นางอนงรัฐก็กล่าวด้วยน้ำตาคลอเบ้านะคะว่า
นั่งรถเมย์มาจากรามคำแหงเลยค่ะ
โดยทราบข่าวจากสื่อโซเชียลว่าจะมีการฉีดวัคซีน
ให้กับบุคคลทั่วไปที่มีความเสี่ยงค่ะ
ซึ่งตนเองก็เป็นโรคมะเร็งเต้านม
คิดว่าเข้าข่ายโรคประจำตัวเจ็ดโรค
ที่มีสิทธิ์ที่จะฉีดวัคซีนนะคะ
ก็นำบัตรประจำตัวประชาชนมาติดต่อ
แต่ปรากฏว่าได้รับการปฏิเสธค่ะ
ว่าไม่มีชื่อจึงรู้สึกผิดหวัง
แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ก็บอกนะคะว่า
ให้กลับไปที่บ้านใหม่นะคะ
แล้วก็ให้รอไปตรวจรายชื่อ

ไปฟังเสียงของนางนงรัฐกันค่ะ
เจ็ดโรคเสี่ยงใช่ไหมคะ อ่าของป้าเป็นมะเร็งเต้านม
รักษาจบแล้วค่ะ ไม่ได้อยู่ในช่วงคีโมก็รับได้ อืม

ลงทะเบียนแล้วลงไม่ได้อะค่ะ
เช่นเดียวกับประชาชนอีกหลายคนนะคะ

เพื่อที่จะมาฉีดวัคซีน

จะได้รับการฉีดวัคซีนค่ะแต่เมื่อได้คำตอบว่าไม่มีสิทธิ์ก็ผิดหวัง
เพราะตั้งใจมาตั้งใจที่จะมาฉีดมากค่ะยอมบางคนยอมเสียค่ารถแท็กซี่หลายร้อยบาท
ขณะที่บางคนก็บอกว่าทำงานเป็นอสมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ฉีดวัคซีนตอนไหน

ค่ะ อุตส่าห์มาไกลเกียรติสวนหลวงนะเป็นกันเต็มในมรวันหนึ่ง มานี่เลยใช่ไหม ค่ะ ค่ะ มาจากสวนหลวงเหรอคะ พอมาแล้วมา ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ตรงวันนัดไม่ตรงวันนัดหมอพร้อมด้วยอะไรด้วย
ไม่ได้ฉีด ต้องตรงวันด้วยไม่ได้ฉีดนะคุณ
แล้วไม่ลงบอกรายละเอียดอะใช่ไหมบอกให้เรามาเราก็มาเลย

บอกว่าจะให้มาฉีดยาวัคซีนให้ฉีดเลยว่าต้องลงอะไร
ถ้าเกิดคุณพูดอย่างนั้นมันไม่ชัดเจน
แต่ประชาชนประชาชนก็เสียเวลาหาเงินหา
ทองแล้วคุณจะลงงั้นคุณไม่ต้องลงดีกว่าค่ะ จบค่ะ เพราะมันไม่ชอบ รับข่าวมา ว่า ใช่กลุ่มที่ฉีดได้กลุ่มที่เสี่ยงเราก็ต้องทำมาหากินทุกวัน ถ้างั้นเราก็คงไม่มาเขาไม่ได้บอกเลยค่ะว่าลงทะเบียนเขาว่าแค่กลุ่มเสี่ยงเข้ามา เพราะวันนี้คือเรารับข่าวมาว่า เราเป็น เราเป็นกลุ่มที่ฉีดได้
มีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ซึ่งประเด็นที่หลายคนสับสนนะคะ
ว่ามาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วจะได้ฉีดวัคซีนนั้น
ทางพลตำรวจพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้ยืนยันว่าวัคซีนที่ฉีดวันนี้ต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงแนวหน้ายังไม่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเดินมาฉีดที่หน้างานค่ะ
ส่วนที่คนขับแท็กซี่หรือวินจักรยานยนต์ ประชาชนที่มีอาชีพเสี่ยงเข้าใจผิดแล้วเดินทางมาต่อคิวเพื่อฉีดวัคซีนนั้น
ก็อยากจะขอชี้แจงว่ายังไม่ถึงเวลาเพราะทางกรุงเทพมหานครได้แจ้งไปแล้วว่าประชาชนทั่วไปต้องรอรอบสองค่ะ
ซึ่งจะมีความชัดเจนในอีก สองถึงสาม วันไปฟังเสียงของผู้ว่าราชการกรุงเทพค่ะ วันนี้เนี่ยที่ที่ที่ศูนย์ที่เปิดวันแรกเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ยมันก็มีคนที่ ค่ะมันก็มีคนที่เขาเข้าใจผิดอย่างแท็กซี่อย่างคนขับรถบริการสาธารณะแก๊ปอย่างเงี้ยเขาเดินทางมาเพื่อที่จะอยากจะฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยค่ะ หกร้อย ยังยังยังไม่ถึงกำหนดนะฮะเดี๋ยวเราเราประกาศไปแล้วเราประกาศไปแล้วคือเดี๋ยวสำหรับประชาชนเอาไว้ก๊อกสองเดี๋ยวรออีกสองสามวันตรง
ทางโฆษกของกรุงเทพมหานคร ก็ได้ชี้แจงเพิ่มเติมนะคะจากจากกรณีที่
มีประชาชนตั้งคำถามค่ะว่าประชาชนที่มีสิทธิ์จะฉีดวัคซีนทางสำนักอนามัย
ซึ่งทางโฆษกก็ย้ำว่าครั้งนี้เป็นการทดลองระบบเพื่อให้มีความพร้อมค่ะ
โดยจะเอากลุ่มเป้าหมายที่มีอาชีพเสี่ยงค่ะ
ส่วนใครที่เป็นกลุ่มเป้าหมายในลำดับถัดไปก็ขึ้นอยู่กับจำนวนวัคซีน
หากได้วัคซีนมามากก็จะขยายไปกลุ่มอาชีพอื่นค่ะ
แต่ตอนนี้ยังฉีดได้เพียงแค่กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดไว้เท่านั้นค่ะ
ส่วนข้อสงสัยของประชาชนที่วันนี้เห็นพนักงานในห้างสรรพสินค้ามานั่งเข้า แถวต่อคิว
เพื่อที่จะฉีดวัคซีนกันเต็มห้องที่มีการเปิดวัคซีนนั้นนะคะ
โฆษกก็ชี้แจงว่าเป็นกลุ่มพนักงานห้างทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนค่ะ
ซึ่งก็เป็นจิตอาสาที่จะมาช่วยทำงานที่ศูนย์
ส่วนที่แท็กซี่หลายคนเข้าใจผิดเดินทางมาวันนี้นั้น
ก็ขอให้ทางแท็กซี่นะคะกลับไปฟังข่าวสารใหม่โดยที่ผ่านมานั้นนะคะ
ทางกรุงเทพมหานครก็ชี้แจง เรื่องของกลุ่มที่จะได้รับการฉีดวัคซีนมาตลอดไปฟังเสียงของโฆษกกันค่ะ
อย่างแรกก็คอนนี้ที่ฉีดอย่างที่เราได้แถลงไปว่าเป็นการทดลองระบบ
ซึ่งทางจุดที่กรุงเทพมหานครได้ทำมาเนี่ยก็ต้องทดลองระบบก่อนเพื่อให้ความพร้อม
ซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็ได้แถลงไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าในวันนี้เราจะเอาคนที่เป็นกลุ่มตัวอย่างเป้าหมายว่าว่า จะมาทดสอบระบบเพื่อที่วัคซีนมามาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะฉีดได้เลย
ทีนี้คำถามก็ว่าใครคือกลุ่มเป้าหมายบ้าง ตัวนี้ก็คือขึ้นอยู่กับปริมาณวัคซีนที่เราได้รับ ก็อย่างที่ผม
สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะ
ของการเปิดจุดที่จะฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าวันแรกที่ลานจอดรถสกายฮอลเซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากลานจอดรถสกายฮอลล์เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัลด้วยนะคะโฆษกกทมค่ะให้ข้อความแบบนี้นะ
บอกว่าวันนี้เป็นวันแรกกลุ่มที่ได้ฉีดใช้คำว่ากลุ่มตัวอย่างเป้าหมาย
ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์คนเก็บขยะคุณครูรวมถึงพนักงานของห้าง
ซึ่งหลังจากนี้เขาจะกลายเป็นอาสาสมัครทางการแพทย์
เพราะว่าจุดนี้จะกลายเป็นจุดฉีดวัคซีนจุดใหญ่จุดหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะคะ
ส่วนใครที่เกิดความเข้าใจผิดและไปรอวันนี้ขอความชัดเจนค่ะ
กรทมบอกว่าขอความชัดเจนอีกประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ
ก็ต้องมีการชี้แจงกันให้ชัดเจนประชาชนจะได้เข้าใจทั่วถึงกันด้วยนะคะ